ดูข่าวเรื่องนี้กันหน่อยสลับอารมณ์กันหน่อย
โอ้โหมันเป็นกระแสร้อนแรง
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันต่างนานา
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปสั่งร้านร้านหนึ่งทำป้ายไวนิว
เสร็จแล้วมันถึงเวลาเนี่ยก็คือคงจะส่งของมาอีกตามกำหนด

ก็มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยสอบถามกับทางร้านนี้
แต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นยังไง

รบกวนคุยกันคุยกันด้วยเหตุผลได้ไหมคะ
ไงเขาบอกไม่มีของ

ปกติเนี่ยร้านค้าทั่วไปต้องตรวจสอบสินค้าก่อนนะคะ ว่ามีพอขายหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่ารับออเดอร์รับเงินไปแล้วแล้วโทรมาบอกว่า
ทางร้านไม่มีของนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ใช่ค่ะ
อย่าอวดเก่งครับ อย่าอวดเก่ง อย่าอวดเก่ง อย่าทะลึ่ง อย่าอวดเก่ง เชิญไปเปิดร้าน อยากทำแบบไหนไปทำเชิญ อย่า ทะลึ่ง อย่าทะลึ่งไม่ต้องขอโทษครับ อย่าทะลึ่ง อย่ามาสอน อยู่อย่ามาสอน อย่ามาสอน จะเอายังไงพูดมาเลย นะคะอันนี้ อันนี้คือ จ่ายเงินเต็มไปแล้วนะคะแต่จะมาบอ กว่าไม่มีของไม่ได้นะคะอ่าเป็นยังไงคะคุณ จะ มาคุย ด้วยเหตุผล ได้ไหม คะ จังหวะเฮ้ยเฮ้ย นี่คือโอ้ โหมันแบบนะ
อารมณ์กำลังแบบไปแล้วอะ ใช่ ก็ดูดุเดือดพอสมควรเลย

ที่เขากำลังพูดคุยกับปลายสายที่เป็นผู้ชาย
เธอบอกว่าเธอไปสั่งทำป้ายไวนิวจากร้านนะคะ
ร้านค้าร้านหนึ่งในราคา สามพัน คือ สามพันหกร้อย บาท

ถึงเวลาเธอบอกเธอไม่ได้สินค้าตามที่สั่ง
แล้วอ้างว่าของที่สั่งมาเนี่ยทำไม่พอ
แต่หญิงสาวนะเล่าแบบนี้ว่า
แทนที่ทางร้านจะขอโทษลูกค้า
แล้วไปสั่งของมาทำตามสัญญา
กลายเป็นว่าพอเธอโทรไปถามโทรไปเคลียร์
ก็ถูกขึ้นเสียงตวาดเป็นชุดแบบนี้
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปนั่นแหละค่ะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้โพสต์ไปวันหนึ่งคุณรู้ไหม
มีคนเข้าไปดู สี่ ล้านกว่าวิวแล้วนะ
แล้วมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากต่างนานา
คุณผู้ชมอ่านดูตามหน้าจอแล้วกันค่ะ
ว่าเขาแสดงความคิดเห็นกันไปในธรรมนองไหน

กำลังไปขุดแล้วไปคุยแล้วไปเจอพิกัดด้วย
ว่าร้านนี้คือร้านไหนชื่ออะไรด้วย

แต่ตอนนี้เบื้องต้น อยากให้ทางร้านเนี่ยนะลองออกมาชี้แจงดู
มันเอ๊ะมีอะไรอย่างอื่นที่เราไม่รู้นอกเหนือจากในคลิปหรือเปล่า
ซึ่งจริงไทยรัฐทีวีเราก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้นะคะ
ชี้แจงผ่านเราก็ได้ ว่ามันมีปัญหาอะไร ใช่

หรือมีเรื่องเงินที่จ่ายไม่ครบหรือเปล่าหรืออะไรใด
บางคนตัดตอนไงนึกออกไหมคือไม่ได้กล่าวหา

เส้นเรื่องมีตั้งแบบหนึ่งร้อยเมตรสมมุตินะ
คุณตัดมาแค่ห้าสิบแล้วเอามาห้าสิบเนี่ย
เวลาเรานำเสนอข่าวเนี่ยบางทีมันเกิดการเข้าใจผิด
ต้องบอกว่าเวลาดูข่าวดูคลิปดูอะไรก็ตาม
มันต้องดูให้ครบทุกด้าน นั่นเองนะคะ ใช่

ใช่ สารตั้งต้นคืออะไร จุดจบคืออะไรนะคะนะครับ อืม